ปีใหม่ก็จะไปหาผู้มาจุดกันให้มันขึ้นไปปุ้งปั้งปุ้งปั้ง

แต่พอมันไม่แตกข้างบนมันลงมาแตกข้างล่าง เป็นเรื่อง

ไปดูคลิปนี้เลยชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ครับ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใหม่มันใหม่มันใหม่ มัน

นี่กระเด็นโดนฝาบ้านไฟไหม้เลย

คือมันไม่ได้พุ่งขึ้นฟ้ามันพุ่งเข้าศอกใช่ไหม
เนี่ยฮะมันลงมาที่พื้นสามลูกปุ้มปุ้มปุ้มนี่โดนตัวโดนบ้านเนี่ยแหละครับนะ
ตอนแรกมันก็สวยดีแล้วฮะฉลองเทศกาลปีใหม่ปรากฏว่าผู้มันแตกที่พื้นต้องสามนัด
วงแตกสิครับโดนตัวหนีกันกระเจิดกระเจิงที่สำคัญลุกไฟไหม้บ้านซะด้วยครับ
ต้องกุดีกุจอไปช่วยดับไฟนะฮะมันก็เลยทำให้บ้านนั้นเสียหายไปด้วย
พลุสวยจากทางบ้านเป็นอุทาหรณ์นะฮะให้คนที่คิดจะจุดพลุ
หรือว่าดอกไม้ไฟต่างระวังกันด้วยครับหลาย พื้นที่อาจจะมีข้อห้ามไม่ให้จุดนะฮะนะ ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวไปทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเส้นไฟไหม้บ้านแล้วก็ผิดกฎมงกฎหมายกันไปด้วยนะครับ
ฉลองก็ต้องดูให้ดีนะฮะคุณอาจจะเศร้าใจหลังจากที่ผู้มันดับไปแล้วก็ได้